ร้องได้ให้ล้าน จีบนะ
แฟนไม่มีแล้ว

จีกันตามสบาย
รู้เลยเพลงนี้เพลงนี้ยากจริง

แม่ตอนหัวเพลงเกือบงับไม่ทัน

แต่ก็ด้วยความที่นี่คุณครูสอนมาดี
ก็จะได้เรียกว่าตั้งเป้าไว้ต่ำ
ตอนนี้ทำลายเป้าไปแล้วก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น

เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องวันเพ็ญร้อง

น่าเสียดาย น้องวันเพ็ญนะครับร้องผิด ไปหนึ่งคำ
แต่เรามี ตัวช่วยร้องผิดได้หนึ่งคำเพราะฉะนั้นน้องวันเพ็ญร้องได้ครับ
ใจหายแวบ เราร้องผิดจริงๆ จ้องจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มี

ดีนะมีตัวช่วยเอาไว้ไม่งั้นเนี่ยร้องผิดจริง
แต่ว่าเปิดตัวช่วยได้ตรงจังหวะพอดีนะคะ
แล้วก็ร้องผิดหนึ่งคำพอดีจริง

เพลงนี้ร้องได้นะคะถ้าร้องได้แบบนี้แน่นอนค่ะ
รับเลยค่ะสองหมื่น
อาสยามนะครับจีบได้แฟนตายแล้ว
การแข่งขันเนี่ยมันจะมีอย่างนี้เสมอ
เราประมาทเราอะไรไม่ได้เลย
แต่ว่าวันเพ็ญเนี่ยรอบครอบแล้วว่าที่เลือกเปิดตัวช่วยหนึ่งตัว
แต่ชอบความเมื่อกี้แบบผิดหวังแล้วแบบ

จริงแล้วเขายังมีเรื่องราวอะไรอีกเยอะมาก

เด็กน้อยจากสุพรรณบุรีคนนี้นะครับ
ต้องการหนึ่งหมื่นบาทตอนนี้ได้ไปแล้ว

ยังเหลือตัวช่วยอีกหนึ่งตัวกับสิทธิ์ที่จะได้แข่งขันต่อไป
เพราะว่ายังร้องไม่ผิดและยังไม่หยุด
ก็ต้องมาเชียร์น้องวันเพ็ญในคราวหน้ากันต่อไปนะครับ
ดูสิว่าน้องจะทำไปได้มากมายขนาดไหน
ด้วยความสามารถที่น้องฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะครับ
และวันนี้นะครับเราก็ยังมีสาระน่ารู้นะครับ
จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากคุณผู้ชมด้วย

แต่ว่าจบรายการของเรานะคะไม่อยากให้คุณผู้ชมย้ายช่องหนีไปไหนนะคะ
ทางไทยรัฐทีวีเนี่ยยังมีรายการดีอีกเยอะแยะมากมาย
โดยเฉพาะรายการต่อจากรายการของเราค่ะ

คำถามกับเงินหนึ่งล้านบาทพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ

ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

แน่นอนครับพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้พวกเราทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านและไทยรัฐ
ทีวีมากนะคะ ที่ทำให้หนูได้ไปซื้ออาหารเสริม หรือว่าเยลลี่ให้
คุณยายค่ะ ยายหนูจะได้ไปกินได้หลายๆเดือนเลยค่ะ

จากคุณพ่อจะเหนื่อยก็ชื่นใจที่ลูกสาวเนี่ยออกไปร้องเพลงมาช่วยเหลือครอบครัวด้วย

ร้องเพลงที่งานบวชงานแต่งงานอะไรนี้ก็ไปค่ะ
เหรอแล้วรายได้เป็นไง
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง

หนูจะสู้เพื่อครอบครัวของเราค่ะ
ดีใจครับที่ลูกเป็นคนสู้

หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอ
ฝากเพลงรักลอย
สู่ห้องใจชา
น